คุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูคลิปนาทีชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง
นี่เป็นเหตุการณ์รถชนกันสี่คันนะคะ
มีมอเตอร์ไซค์ผู้หญิงคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาแซงขวาหน้ารถกระบะแล้วเสียหลัก
พลิกล้มอยู่หน้ารถกระบะหลายรอบ

พอแซงมาเสร็จใช่ไหมคะแซงขวาแล้วเขาเกิดเสียหลักแล้วก็ล้ม
พลิกกลิ้งกลิ้งหน้ารถกระบะรถกระบะก็ต้องเบรกกระทันหัน
ซึ่งรถมอเตอร์ไซค์ไปชนกระบะคันหน้า
ในขณะที่กระบะคันหลังเบรกกระทันหัน
รถเก่งที่ตามหลังมาเบรกไม่ทัน
ก็ชนซ้ำเข้าไปอีกแต่เคราะห์ดีจริงนะคะที่ผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์อะ
ไม่โดนรถทับ มันกลางถนนเลยจริงๆนะคะคือถ้ากระบะเบรกไม่ทันนี่โอ้โห ค่ะ
ไม่อยากจะคิดเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อันตรายมากนะใช้รถใช้ถนนเราต้องระวังกันนะคะ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของกระบะคันที่อยู่หลังมอเตอร์ไซค์
ที่โดนแซงมาพอดีเลยนะคะอย่างที่เห็นเหตุการณ์นั่นแหละว่า
เขาก็ต้องพยายามเหยียบเบรกกระทันหันน่าจะมาไม่ได้เร็วมาก
ก็เลยเบรกทันแต่ในอีกมุมนึงเนี่ยค่ะ
รถเก่งที่ตามหลังมา เขาเบรกไม่ทัน อืม
เพราะมันกระทันหันแล้วระยะมันค่อนข้างชิดจริงเนี่ยค่ะ
ก็ชนปั้ง คือเขาก็พยายามเบรกแล้วอะ
แต่ด้วยความเร็วที่แบบก็มาเออก็ไม่ทัน

มอเตอร์ไซค์ไปชนกระบะคันหน้าตัวเองล้ม
กระบะคันที่อยู่หลังมอเตอร์ไซค์เบรกกระทันหันทัน
แต่โดนรถเก๋งชนท้ายอีกคันนึง
ก็เป็นรถที่มีความเสียหายทั้งหมดสี่คันด้วยกันนะคะ

บนถนนสุขประยูนฝั่งขาเข้าอำเภอพนัฐนิคม
ช่วงยูเทิร์นวัดหนองแช่แว่นในจังหวัดชนบุรี
ตำรวจพร้อมกับกู้ภัยก็ต้องไปที่เกิดเหตุแล้วค่ะ
แล้วก็มีรอยที่รถจักรยานยนต์ถลายไปตามพื้นประมาณหนึ่งร้อยเมตรด้วย
ใกล้กันก็เจอรถกระบะคันที่เบรกกระทันหันที่เบรกทันเนี่ยแหละค่ะ
ไปฟังคนขับมอเตอร์ไซค์หน่อยดีไหม
นี่ค่ะนางสาวสุพิชยาวงศาเอียดอายุยี่สิบเอ็ดปีเธอบอกว่า

พอมาถึงจุดเกิดเหตุกระบะคันสีดำด้านหน้าเบรกกระทันหัน

แต่ตรงนั้นเนี่ยบนถนนมันมีทราย
พอเธอเบรกปุ๊บมันก็เลยเสียหลักเลยค่ะ
ล้อมันก็คงไปโดนแบบเศษทรายมันก็เลยปัด

เพราะดีนะคะที่แค่แขนถลอกไม่ถึงกับบาดเจ็บสาหัส

ส่วนทางด้านนายแสงสุรีประสาทวัยสี่สิบปี
คนขับกระบะที่เบรกกระทันหันทันเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเขาก็ขับมาดีแหละ
ก็เห็นแล้วล่ะว่ามีมอเตอร์ไซค์ขี่แซงทางขวามา
แล้วอยู่มอเตอร์ไซค์ก็ล้มต่อหน้าต่อตาเลย
แถมคนขี่เนี่ยนะกระเด็นออกจากรถกลิ้งหลายตลบอยู่กลางถนนด้วย
เขาเนี่ยกระทืบเบรกไม่คิดชีวิตเลย
กลัวว่ารถจะพุ่งไปชนและทับหญิงสาวคนนั้น
ก็ฝากเตือนคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เลยนะคะว่า
ต้องระมัดระวังความปลอดภัยของตัวเองให้ดี
เวลาขี่รถขอความกรุณาขี่ชิดขอบทางด้านซ้าย

เพราะว่าเนี่ยการที่เขาเบรกกระทันหันก็ทำให้รถข้างหลังชนท้ายเขา
กลายเป็นว่ารถเขาก็เสียหายไปอีก
ก็ระมัดระวังนะคะในการใช้รถใช้ถนนกันด้วยนะคะจะได้